อะเรื่องของกุ้งแห้งหน่อยคุณผู้ชมคะแหม

กุ้งแห้งที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ

เออนั่นสิเหมือนกับที่ในคลิปเขาบอกเลยโอเค

มันก็เป็นธรรมชาติก็ดีอยู่แล้ว

พอเขาเอามาล้างน้ำแบบนี้เห็นชัดเลยค่ะ
ว่าสีมันแยกออกมามีการผสมสีนะคะ

ทำไมคนไทยเป็นมะเร็งกันจัง

อาจารย์จากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยบอกเลยว่า

ที่มีชื่อว่าปองโซโฟอา

ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ปลาแห้งกุ้งแห้งหอยแห้ง
ห้ามนะคะห้ามใส่สีทุกชนิด
เพราะฉะนั้นกุ้งแห้งใส่ไม่ได้

กุ้งแห้งห้ามย้อมสีผสมอาหาร

เขามีวิธีค่ะเขาบอกว่าให้ดูที่ท้องมัน

คือถ้าไม่ใส่สีเนี่ยท้องกุ้งจะเป็นสีขาว

ขอให้สงสัยเลยค่ะว่าอาจจะมี

เลือกกุ้งแห้งก็ขอให้ดูด้วยนะคะ

แต่ตอนจะจับกุ้งแห้งขึ้นมาตรวจสอบเนี่ย

ต้องซื้อที่มันสามารถหยิบดูได้นะคะ